ข่าวต่อไปนี้ผู้ชายคนนี้ดูฟุตบอลอยู่ไม่ได้ดูโดเรมอนนะ
แต่ปรากฏว่าเจอชิสุกะเจอชิสุกะชิ

และชิสุกะกำลังจะกำโทรศัพท์เขาหนีไปจะขโมยโทรศัพท์เขา
ว่างั้นเถอะเอาไปดูชิสุกะหน่อย
ผมจะโทรหาพี่ได้ยังไง พี่ต่อยพี่แล้ว พี่พี่พี่ขอสาบาน
ตังค่ะทีนี้ก็ ไม่ได้พี่
อย่าอย่าพาพี่เข้าคุกเลยนะคะ พี่ไม่ค่อยมีตังค์ค่ะ
พี่ยอมรับ พี่อยากให้น้องไปส่งที่บ้านด้วยค่ะ

จริงค่ะพี่สาบานพี่ไม่ได้เข้าตั้งใจมาขโมยของค่ะ

ถ้ามีอะไรมีรูปพี่ก็ลงได้เลยพี่ขอร้องค่ะ
อุ้ยเสียงเหมือนนักภาคเลยอะ อ่า
ถ้าไม่เคยดูข่าวนี้มาก่อนคุ้นไหม
ถ้าคุ้นหรือนึกได้ทายมาหน่อย

เพื่อนเข้านอนกันหมดแล้วได้ยินเสียงอะไรกุกกักกุกกักในครัว
เดินไปดูนี่ครับเจอพี่ผู้หญิงคนนี้
มาในชุดคล้ายชิสุกะในโดเรมอนเลย

มือกำลังจะหยิบไอโฟนกับหูฟังของเขา

ไม่รู้ถามไม่ตรงคำตอบหรือตอบไม่ตรงคำถาม
เธอพูดไปเรื่อยเลยนะฮะ

ตอนเกิดเหตุไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
แต่ผู้เสียหายบอกทำไมคุ้นลักษณะแบบนี้นะ
นี่คุณผู้ชมผมก้มไปดูยังไม่มีใครทายถูก
นี่คือเจ๊หงครับ เจ๊หงตำนานพิษบูเจ็ดตัวในคอนโดมิเนียม
นั่นคือเรื่องเปิดของเธอนะครับจากนั้นก็ที่เอาภูริดาที่เป็นพิษบูตัวหนึ่ง
เก็บไว้ในรถจนขึ้นอืดนั่นคือเรื่องจำของเธออีกเรื่องหนึ่งนะฮะนั่น
เรื่องนี้วกกลับมาล็อกประตูบ้านให้ดีระวังคนแปลกหน้าเข้าไปในบ้านของท่านฮะ
ไม่เคยเห็นมุมนี้ของเจ๊หงนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ไม่ใช่ของของเรา
และอันนี้ทรัพย์สินนะคะระมัดระวังนะคะ